และในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถปูนคันหนึ่งค่ะเสียหลักจากนั้นก็เซไปทับรถที่กำลังวิ่งอยู่บนถนน
ซึ่งทางด้านของคนขับรถรวมทั้งผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถถึงแม้จะรอดชีวิตมาได้แต่ก็บาดเจ็บหนักค่ะ
นี่ก็คือภาพเหตุการณ์นะคะขณะที่เกิดอุบัติเหตุรถปูนเสียหลักแล้วก็ล้มมาทับรถยนต์สีดำคันนี้จนพังยับเยินค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในเมืองหนิงโปมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน ขณะที่รถยนต์กำลังจะวิ่งข้ามถนน
รถปูนที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเสียหลักเพราะว่าต้องการจะเลี้ยวหลบรถยนต์คันนี้กระทันหันแล้วก็ใช้เบรกฉุกเฉิน
แต่สุดท้ายกลับมาทับรถยนต์เข้าอย่างจัง เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในรถยนต์คันดังกล่าว โดยสามารถนำตัวผู้หญิงที่นั่งในรถออกมาได้
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้ทั้งเครื่องยกอุปกรณ์ระบบไฮดรอลิก ตัดเหล็กรถยนต์นานกว่า ยี่สิบ นาที
จึงจะนำชายที่เป็นคนขับออกมาได้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ
อาการล่าสุดนั้นมีรายงานว่าชายคนขับรถยังคงต้องเฝ้าดูอาการอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ส่วนผู้หญิงที่นั่งมาด้วยอาการทรงตัวอยู่ค่ะ